คุณผู้ชมครับไปดูคลิปคลิปนี้ค่ะ
ตัวผู้เสียหายเขาโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะคะ

เพราะว่าคดีไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่
เธอบอกว่าเธอออกมาจากสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง

ปรากฏว่ามีผู้หญิงเดินตามมาข้างหลัง
เดี๋ยวดูในคลิปภาพนะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด

แล้วก็มีผู้หญิงมาร่วมทำร้ายเธออีกประมาณสองสามคน
โอ้โหทั้งตบทั้งตีทั้งกระชากลากถูไปกับพื้นนะคะ
จิกหัวแบบไม่สนสายตาคนที่อยู่แถวนั้นเลยนะคะ
สุดท้ายมีคนมาช่วยจับแยก

คุณภูริพัฒนบุญนินทร์นักข่าวของเราไปคุยกับคนที่ถูกทำร้ายนะคะ
นางสาววีนัทมะอัดเลิศ
เขาเล่าให้ฟังว่ายี่สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมา
เขาไปนั่งที่บาร์บาร์แห่งนี้สามีเขาเป็นเจ้าของ
พอจะกลับบ้าน มีอดีตภรรยาของสามีค่ะชื่อว่านางเก๋
อดีตภรรยาของสามีคนนี้ทำงานอยู่ในบาร์นี้มาทำร้ายเธอ
แล้วก็พาเพื่อนมารุมทำร้ายเธออีกสองคนแต่ปัญหาก็คือ
คนที่มาทำร้ายเธอเนี่ยนะหนึ่งในนั้นเป็นภรรยาของตำรวจ
ซึ่งเป็นตำรวจที่ดูแลร้านนี้อยู่ด้วยอะค่ะ อืม
เธอก็เลยถูกรุมทำร้ายไม่มีใครช่วยเธอกำลังจะกลับบ้านกับสามีอยู่แล้ว
คู่กรณีมาทางด้านหลังเลยนะจิกหัวจนเธอล้มไปกองกับพื้นอะ
ช่วงนั้นเธอบอกโอ้โหเบลอไปหมดสุดท้ายคนที่มาจับแยกก็คือ
ชาวต่างชาติกับสามีของเธอนี่แหละมาช่วยกันจับแยก

คาดว่าสาเหตุที่ถูกทำร้ายน่าจะมาจากเรื่องที่อดีตภรรยาของสามีไม่พอใจ
ที่มาคบหากับเธอนะคะแต่จริงแล้วเขาก็เลิกกันไปตั้งนานแล้ว
ที่ผ่านมาเธอก็พยายามจะไม่สูงสิงด้วยแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมาหาเรื่องเธออยู่
รวมถึงคนรอบข้างด้วยก็มาหาเรื่องเธออยู่ตลอดเวลาค่ะ
ครับก็อยู่ร้านเดียวกันหมดนะฮะ
แต่ว่าเรื่องมันไม่จบเท่านี้นะครับ
เพราะว่าเธอบอกว่าก่อนหน้านี้สามีชาวต่างชาติ
ซึ่งเป็นสามีของคุณวีนัทผู้เสียหายเนี่ย
ถูกตำรวจที่ภรรยาเป็นหนึ่งในคนที่มาตบ
มาคุกคามสร้างความวุ่นวายมาก่อนแล้วนะครับในคืนวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม โดยภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพ
ขณะที่อยู่ในร้าน โดยเป็นช่วงเวลาที่มีการโต้เถียงกัน
ก่อนที่ตำรวจคนนี้จะถมน้ำลายใส่สามีของคุณวีนัส
อันนี้เป็นตอนเถียงกันนะฮะ
ซึ่งสามีคุณวีนัสไปแจ้งความไว้ที่สอนอลุมพินีนะครับ
ว่ามีตำรวจมาสร้างความเดือดร้อนรำคาญเมื่อตอนสี่ทุ่ม
ก่อนจะมาถูกถมน้ำลายใส่ตอนประมาณตีหนึ่ง
เถียงกันแล้วไปแจ้งความตอนสี่ทุ่ม

สาเหตุเนื่องจากไม่พอใจที่สามีของคุณวีนัส
ไม่จ่ายค่าดูแลเป็นรายเดือนให้
เขาเรียกเดือนละหกถึงเจ็ดพันบาท
ซึ่งทางสามีคุณวีนัสบอกว่ามันจ่ายไม่ได้

ทำให้ตำรวจนายนี้ไม่พอใจมาก่อเรื่องขึ้น
ก่อนที่วันถัดมาภรรยาของตำรวจคนนี้
จะมารุมทำร้าย คุณวินัส

แล้วนอกจากเหตุการณ์นี้แล้วก่อนหน้านี้
ทางผู้เสียหายเขาก็อ้างว่าอย่างนี้นะครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อเก๋กับพวก

รุมทำร้ายคนที่มาเที่ยวในร้าน
ซึ่งผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับ

มาเข้าดาวน์กันมานั่งกินที่ร้านนี้
แต่อยู่ดีผู้หญิงที่ชื่อเก๋ก็มารุมทำร้าย
โดยไม่มีสาเหตุอะไรใช้ของแข็งตีเข้าที่ศีรษะ
จนต้องเย็บสี่เข็มมีเลือดข้างในสมอง
ต้องไปสแกนศีรษะถึงสองรอบกว่าจะหายเป็นปกติ
หลานสะพ้ายเพื่อนที่นี่ถ้าอยากทะเลาะกันไปทะเลาะข้างนอก
พี่จะมีเรื่องกับผมปุ๊บแล้วผู้หญิงคนที่ว่าชื่อเก๋เนี่ยก็เดินเข้ามาเดินเข้ามา
เนี้ยแล้วทีเนี้ยเขาก็เลยขึ้นคล่อมคล่อมแล้ว
เขาก็ตีไม่รู้มือใครมือใครเหมือนห้ามแต่
ตัวเลยเพื่อนพาไปโรงพยาบาลมีปัญหาอะไรเขามาก่อนไหมไม่ไม่ค่ะไม่แค่เป็นลูกค้ามาดื่มที่นี่
สี่แล้วก็คงคิดว่าผู้หญิงคนนั้นเมา ก็เลยเหมือนเหมือนพูดโน้มไปทางโน้น
ณีคุณแพนเค้กคนนี้ค่ะ ผู้หญิงที่มารุมทำร้ายก็น่าจะ ครับ
เป็นกลุ่มเดียวกันนางเก๋ก็คืออดีตภรรยาของสามีคุณวีนัทน่ะอืม
นางเก๋อะใช่ค่ะทีนี้ค่ะปัญหาก็คือกรณีแพนเค้กเนี่ยค่ะ
เรื่องมันเกิดขึ้นตั้งห้าเดือนแล้วอะค่ะแล้วมันก็ไม่คืบหน้า
เขาไปแจ้งความเอาไว้ที่สอนอลุมพินีนะคะห้าเดือนแล้วเรื่องยังเงียบ
ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งในผู้หญิงที่มาทำร้ายเขา
เป็นภรรยาของตำรวจที่คุมร้านนี้อยู่ก็เหมือนกรณีวีนัทไง
ก็เลยคดีนี้ไม่คืบแต่ของคุณวีนัทเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นยี่สิบหกพฤษภาคม
แต่แพนเค้กนี่นานแล้วแล้วก็ยังเงียบอยู่เหมือนเดิม
ตำรวจนครบาลลุมพินีบอกว่าเดี๋ยวเตรียมนำตัวทั้งสามคนมาสอบปากคำค่ะ
แล้วก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ส่วนคำถามที่ว่าแล้วตำรวจมีหน้าที่ไปคุมร้านสถานบันเทิงแบบนี้ด้วยเหรอ
เนี่ยค่ะก็มีการตรวจสอบแล้วว่าก็เป็นตำรวจจริงนะคะ
ว่าเป็นตำรวจในสังกัดกองกำกับการตำรวจสวัสดิภาพเด็กและสตรีกองบัญชาการตำรวจนครบาล
อันนี้ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบมาอืม
ซึ่งก็ไม่ได้มีหน้าที่อะไรในพื้นที่สอนอลุมพินี
ซะด้วยซ้ำร้านนี้อยู่ในพื้นที่สอนอลุมพินีอ่า
ดังนั้นเดี๋ยวตรวจสอบเพิ่มเติมว่าตำรวจใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบด้วยหรือเปล่า
เอาตำแหน่งไปอ้างเก็บค่าคุ้มครองอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ยุคนี้สมัยนี้ยังมีอีกเหรอตำรวจไป เรียกเก็บเงินค่าคุ้มครอง
เทคตามผับตามสถานบันเทิงอะไรพวกนี้ใช่ไหม
พูดแบบนี้ตลอดเลยอะไม่ได้ประชดใช่ไหมอะ